เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถววงสว่าง

จักรยานยนต์เนี่ยมีล้มอยู่คันหนึ่งแล้วมีคนนอนเจ็บอยู่เห็นไหม

โทรศัพท์มือถือที่หายไป

คนเจ็บเราตามเจอแล้วนะครับ

นี่เป็นภาพตอนที่ก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่อันนี้คนที่มาขโมยของเขา

แล้วจากนั้นกู้ภัยก็มาครับท่านผู้ชมครับ

อาทิตย์ยี่สิบมิถุนายน

หลังได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยก็มาช่วย

นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของกู้ภัย

กู้ภัยมาถึงก็ช่วยนะ
ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ย

คนเจ็บบอกกับเจ้าหน้าที่
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะไรยังไง
ซึ่งกู้ภัยที่เราตามไปคุยด้วยที่เขาไปช่วยเหลือวันนั้นเนี่ยเขาบอก
โชคดีมากที่มีกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

กู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคมแน่

มีวันต่อมามีรุ่นพี่ที่อยู่ในรถพยาบาลด้วยกันครับ
เขามาบอกว่าวันนั้นเห็นกระเป๋าตังค์คนเจ็บอะไรไหมอย่างนี้
บอกไม่เห็นนะเราก็เข้าไปช่วยปกติ ใช่
เพิ่งเพิ่งเห็นคลิปเมื่อกี้แหละครับว่ามีคนมาถึงที่เกิดเหตุก่อนแล้วก็มาหยิบนู่นนี่ไป
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ปากซอยวงสว่างสิบเอ็ดตรงนี้นะฮะช่วงกลางวันจะเป็นพื้นที่ตรงนี้
ได้คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างตรงจุดเกิดเหตุนะครับบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ย
คนจะขับรถกันเร็วมากนะทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยนะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่พี่วินเขาเล่าให้เราฟัง แทนที่จะช่วยเหลือกัน กลับมาฉวยโอกาสเกิดเขาตายทำไง
เขาดันมาทำอย่างเงี้ย ช่วงโอ้ตกทุกข์ได้ยากจริงๆนะ ฉวยโอกาสไม่ดีหรอก
นี่ฮะจริงอย่างที่พี่สันติบอกเลยนะ
ค่ะ คือไม่ดูเลยว่าเขาเจ็บหนักหรือว่าเจ็บมากเจ็บน้อยอะไรยังไง
เกิดเขาสาหัสหรือเขาตายขึ้นไปไม่ช่วยเหลือกันเลยเหรอนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับคนเจ็บเนี่ยหมดสติอยู่บนถนนแล้วก็กู้ภัยมาช่วย
แล้วก็ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับรักษาตัวอยู่ที่คอนโดย่านติวานนท
เราตามไปเจอมานะฮะนายธนพลบัวหลวงอายุยี่สิบเก้าปีเจ็บนี่
เส้นเอ็นขาขาฝั่งซ้ายเนี่ยร้าวกระดูกหลังฝั่งซ้ายซี่ที่หนึ่งแตกร้าว
เบ้าตาซ้ายก็แตกคิ้วซ้ายก็แตกกระดูกโหนกแก้มก็แตก
กรามก็แตก ศีรษะแตกเย็บอีกสามเข็ม ค่ะ
คืนวันนั้นเนี่ยคุณธนพลบอกว่าขี่จักรยานยนต์ กลับจากบ้านพี่ชาย
ย่านอรุณอมรินระหว่างขี่จักรยานยนต์จะกลับที่พักเนี่ย
ก็ขี่มาเร็วพอสมควรยอมรับลงจากสะพานพระรามเจ็ด
มันก็เลยมองภาพแบบมันพร่ามัวมองไม่เห็น
แล้วรถที่ขี่มาพุ่งไปชนต้นไม้ ข้างทางนี่ฮะมีต้นไม้อยู่
แล้วก็กระแทกกับต้นไม้ก็ล้มลงที่ถนน
ตอนนั้นพยายามที่จะหาโทรศัพท์มือถงมือถือหลังจากที่สลบไปนะ
รู้สึกตัวอีกทีตอนที่แบบเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วพยายามหาโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ที่หายไป
แต่ที่ตัวมีบัตรประชาชนกับบัตรประกันอุบัติเหตุอยู่ที่ตัวเท่านั้น
ก็เลยรู้ทันทีว่าสงสัยระหว่างเกิดเหตุเนี่ยมีใครมาเอาไปแน่

บอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
เดี๋ยวไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดอื่นที่ขี่รถไป
นี่อย่าคิดว่าจะไม่มีใครเห็น
เหมือนกับเขาหันหน้ามามองอยู่ทีนึงนะตอนลงจากรถนะค่ะ
ไม่รู้จะมองรถคันหลังหรือว่าจะ
ดูว่ามีกล้องวงจรปิดไหมอะไรยังไง แต่ก็ไม่ทันเรียบร้อยนะ เห็นหมดแล้ว โอ้โหไม่น่าเลยนะไม่ อืม
ทำแบบนี้เลย ถ้าคุณช่วยนะคะสิ่งที่เราเล่ากันเนี่ยเรา
จะชมคุณเลยอะว่าคุณคือพลเมืองดีเลยแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย

น้องหนูหรือว่าใครก็ตามเห็นแล้วอย่าเอาแบบอย่างนะฮะ ค่ะ